คุณผู้ชมครับล่าสุดมีอีกสองจังหวัดนะครับที่ประกาศนะครับยกระดับมาตรการป้องกันแล้วก็ควบคุมเชื้อโควิดสิบเก้า
ก็คือใครที่จะเข้าสองจังหวัดนี้เนี่ยต้องกักตัวสิบสี่วันก่อน
ถ้ามาจากพื้นที่เสี่ยงที่ทางจังหวัดเขากำหนดเอาไว้นะครับ
ดูโคราชก่อนนะครับนายวิเชียรจันทรโนไทยผู้ราชการจังหวัดนครราชสีมานะครับ
กล่าวถึงการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ
บอกว่าถึงแม้หลังจากเทศกาลปีใหม่สองห้าหกสี่ที่ผ่านมาจังหวัดนครราชศรีมา
จะยังไม่มีผู้ป่วยโควิดสิบเก้าในรอบใหม่เพิ่มขึ้นแต่ตอนนี้ยังมีผู้ป่วยอยู่เจ็ดคนนะฮะ
เพื่อความไม่ประมาททางจังหวัดได้ออกมาตรการการแพร่ระบาด
การป้องกันการแพร่ระบาดในพื้นที่จังหวัดนะครับกำหนดให้ประชาชนที่มาจากพื้นที่สีแดงที่ทางสบคกำหนด
หากจะเดินทางเข้ามายังพื้นที่จังหวัดนครราชศรีมา ต้องกรอกแบบฟอร์มขออนุญาตเข้าพื้นที่ก่อน
ต้องมีใบรับรองแพทย์ด้วย และต้องไปรายงานตัวกับสาธารณสุขอสมผู้นำชุมชนในพื้นที่ให้ทราบ
และต้องกักตัวเป็นเวลาสิบสี่วันด้วย หากฝ่าฝืนก็จะมีโทษทางกฎหมายนะฮะ ค่ะ
ตามพรบโรคติดต่อนะครับมีโทษทั้งจำและปรับนะครับ
ส่วนมาตรการปิดสถานที่ต่างในพื้นที่จังหวัดนครราชศรีมา
โดยเฉพาะสถานศึกษาขณะนี้ยังไม่มีนะครับ
แต่หากผู้บริหารสถานศึกษาพิจารณาว่ามีความเสี่ยงต่อนักเรียนนักศึกษา
บุคลากรทางศึกษาก็สามารถใช้อำนาจหน้าที่ในการสั่งปิดเรียน
ว่าหยุดทำการเรียนการสอนได้ตามความเหมาะสมนี่ทางโคราชนะฮะ
อุบลรัชธานีครับวันนี้นายสริต วิทูลผู้ราชการจังหวัดอุบลรัชธานี
วันนี้ได้ออกประกาศยกระดับมาตรการป้องกันและควบคุม การติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ
โดยเพิ่มพื้นที่จังหวัดที่ผู้เดินทางมาจากพื้นที่ระบาดสูงสุดจากสองจังหวัดเป็นแปดจังหวัด
จังหวัดนี้จะเข้ามาเนี่ยต้องกักตัวนะครับ มีสมุทรสาคร ระยอง สมุทรปราการ จันทบุรี ชลบุรีนะฮะ
รวมทั้งผู้ที่มาจากพื้นที่ควบคุมเป็นบางอำเภอของพื้นที่กรุงเทพ
กรุงเทพคือเขตหนองแขมบางพลัดบางขุนเทียน
ถ้ามาจากนนทบุรีอำเภอบางใหญ่บางบัวทอง
ถ้ามาจากนครปฐมคืออำเภอนครชัยศรีกำแพงแสนและบางเลน
เหล่านี้นะครับถ้าจะเข้าอุบลรัชธานีนะครับ
เมื่อเดินทางมาถึงพื้นที่ต้องรายงานตัวกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขประจำพื้นที่ทันที
และต้องกักตัวดูอาการอยู่ที่บ้านเป็นเวลาสิบสี่วัน
ฝ่าฝืนท่านก็มีความผิดตามพรบโรคติดต่อเช่นกันนะครับท่านผู้ชมครับ
ทางจังหวัดอุบลแล้วก็โคราชนะครับ
พื้นที่อุบลรัชธานีเนี่ยตอนนี้ก่อนหน้านี้เนี่ยพบผู้เดินทางมาจากพื้นที่ระบาดสูงสุด
แล้วก็นำเชื้อมาที่อุบลเนี่ยสองคนเป็นพ่อค้าอาหารทะเลจากตลาดไทยสมุทรสาครยี่สิบห้าธันวาคม
คนที่สองนี่เป็นนักท่องเที่ยวมาจากนนทบุรีเมื่อวันที่หนึ่งมกราคมนะฮะ
เพราะฉะนั้นก็เลยต้องมีการยกระดับมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดในพื้นที่นะครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะพาไปดูบรรยากาศที่ตลาดทะเลไทยกันหน่อยที่อำเภอเมือง

คือเขาปิดค้าขายชั่วคราวตั้งแต่สิบเก้าธันวาคมจนถึงสามมกราคม

อันนี้ก็คือภาพบรรยากาศเช้ามืดนะคะ
ก็เปิดการค้าขายก็มีคนไปค้าขายกันอย่างที่เห็นในภาพ

คนที่เข้าไปเนี่ยค่ะก็จะต้องปฏิบัติตามกฎนะคะ
คือในพื้นที่เขาใช้คำว่าเป็นกฎเหล็กเลยนะคะ

ว่าใครจะไปซื้อขายปลาที่แพร่ปลาตลาดทะเลไทย
เคร่งครัดมากคือหนึ่งต้องตรวจ

และต้องผ่านการตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าแล้วเท่านั้น
ต้องมีผลตรวจว่าคุณไม่มีเชื้อโควิดสิบเก้า
ก็คือผู้ซื้อผู้ขายที่เข้าไปซื้อขายในตลาดปลาเป็นประจำ

จะต้องเป็นบัตรผ่านที่ออกโดยชมรมผู้ขายปลาสมุทรสาครเท่านั้น
ก็คือผู้ซื้อรายย่อยที่เข้าไปแบบไม่ประจำค่ะ
ต้องแสดงเอกสารผลการตรวจนะคะ
ผลการตรวจว่าคุณไม่มีเชื้อโควิดสิบเก้า

ก็คือทุกคนต้องใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา
ในขณะที่อยู่บนอาคารแพร่ปลาก็ต้องล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์
คนไหนฝ่าฝืนถูกเชิญลงจากอาคารทันทีเลยค่ะ
นายจุมพลกลวารีประธานชมรมผู้ขายปลาจังหวัดสมุทรสาคร
ก็เลยบอกว่าวันนี้เนี่ยทางชมรมต้องดำเนินมาตรการที่เข้มข้นนะคะ
ใครที่จะเข้าไปซื้อขายปลาในตลาดทะเลไทย
ก็ต้องร่วมมือกันล่ะค่ะป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
แล้วก็ควบคุมนะคะไม่ให้เกิดขึ้นในพื้นที่ตลาดทะเลไทย
เพื่อให้การค้าขายกลับเข้าสู่ภาวะปกติเรียกความเชื่อมั่นกลับคืนมา
เพราะว่าพื้นที่ตลาดทะเลไทยนั้นได้รับคำยืนยันว่าปลอดเชื้อโควิดสิบเก้า
ส่วนตลาดกลางกุ้งที่ตำบลมหาชัยนะคะอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร
พื้นที่ที่ตรวจพบการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าที่เป็นจุดไข่แดง
อยู่ห่างจากตลาดทะเลไทยประมาณกิโลกว่าค่ะ
เช้าวันนี้เงียบเลยนะคะสำหรับตลาดกลางกุ้งนะคะ
ไม่มีการเปิดพื้นที่ให้ค้าขายก็ยังคงทำเป็นพื้นที่ในลักษณะของเป็นโรงพยาบาลสนามค่ะ
อย่างที่เห็นแบบนี้ตลาดกลางกุ้งประกาศขยายเวลาปิดนะคะ
คือปิดไปจนถึงสิ้นเดือนมกราคมนี้หรือจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงค่ะ

ก็เหมือนกับโรงเรียนในพื้นที่กรุงเทพนะที่ปิดถึงสิ้นเดือนเหมือนกันตอนนี้นะครับให้เรียนออนไลน์กัน